แต่ว่า ใน ใจคืออย่างนี้ในใจคือ แล้วพอตั้งสติ ได้

เพราะว่าการเป็นก็ผมว่ามันก็เป็นเกียรติ

ครอบครัวทั้งสองฝั่งผมก็เป็นทหารอยู่แล้ว
แต่พอบอกแม่แม่ก็แม่ก็เหวอเป็นแม่เนาะ
แม่ลูกอยู่ด้วยกันดีๆอยู่ดีอ้าวอีกเดือนนึงเป็นทหารแล้ววะอะไรเงี้ยแม่ก็เหวอเพราะมันไม่ได้เตรียมตัว ค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องวางแผนอะไร แต่รู้ว่า ยังไงก็ต้องทำ

มีมีอะไรที่ค้างไว้ไหมคะ ถึงเมื่อไหร่ยังไงคะ มีครับ
จริงมีละครเพิ่งเข้ามาอีกสองเรื่อง
ก็ ละครสองเรื่องคือยังไม่ได้ฉากไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ฉากไอ้ยังไม่ได้ถ่ายทำ

แล้วงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ งานเพลงไม่ยังยังครับ

งาน คือหลังจากนี้คือต้องกลับไปคุยกับทางผู้จัดหนัง
ก็ก็ต้องบอกแกรมมี่ครับว่ามันเป็นอย่างนี้
แล้วก็ คือที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากเป็น

เป็นห่วงพ่อแม่ เท่านั้น
ยากนะ เพราะว่า
คือถ้าไม่ได้เป็นเสาหลักครอบครัวผมไม่ ไม่สนเลยอะ
เรื่องเดียวก็คือเรา กังวลเรื่องนี้แหละ ไม่ได้หนีไม่ได้อะไร แล้วเราก็พร้อมที่จะ
ผมว่า ก็เป็นข้อหนึ่งที่ดีที่เราก็ยืดอกรับมัน กับสิ่งที่เกิดขึ้น อืม
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่จะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารหรือเนี่ยเป็นแบบอย่างเราเตรียมตัวให้ พร้อมหรืออะไรยังไงดี ครับ อะไรยังไงบ้าง เรียนรอดอให้จบฮะ ง่ายสุด

ปีนี้จะได้เรียนรู้อะไรผมว่า ได้เรียนรู้ชีวิตอย่างสูงเลยแหละ